สิ่งหนึ่งที่หลายจังหวัดอาจจะเจอก็คือเรื่องของน้ำป่าไหลหลาก
ไม่ใช่แค่คนที่ได้รับผลกระทบอย่างช้างเองนะคะ
ช้างป่าพลายศรีดอที่เกิดเหตุการณ์ที่ถูกน้ำป่าพัดตกคลองชมพูเนี่ย
เมื่อวันที่สิบหกตุลาคมก็ได้รับการรักษามาระยะเวลาหนึ่ง
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้ช้างตัวนี้ล้มแล้วนะคะ
นายพบประพบลับพรัฐผู้อำนวยการสถาบันคชบาลแห่งชาติจังหวัดลำปาง
เปิดเผยเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
บอกว่าช้างป่าเพศผู้พลายศรีดอล้มหลังจากบาดเจ็บสาหัส
จากการถูกน้ำป่าพัดร่างที่มีน้ำหนักถึง สองถึงสาม ตัน
ตกลงไปในคลองชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิสุนุโลกเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ
เจ้าหน้าที่ชาวบ้านก็ช่วยเหลือกันอย่างเต็มกำลังค่ะ
สามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้สำเร็จเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมรวม
รวมแล้วนับตั้งแต่วันที่ตกลงไปจนช่วยเหลือได้สามสิบสามชั่วโมง
คือชาวบ้านเขาก็ลุ้นนะไม่อยากให้ช้างจมน้ำ
แล้วก็ช้างอยู่ในลักษณะอ่อนแรงมีอาการบาดเจ็บที่ขา
ชาวบ้านช่วยกันเต็มที่ในการที่จะนำช้างขึ้นมา
แล้วก็ตอนนำช้างขึ้นมาได้ก็ดีใจ
มันก็มีอาการอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะ
โดยพยายามใช้สองขาหน้าพยุงตัวลุกขึ้นมายืน
แล้วก็แสดงอาการกระสับกระส่ายไปมา
แต่ว่าท้ายที่สุดก็ล้มตัวลงแล้วก็นิ่งไป
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์วีรพงศ์ตั้งจิตเจริญ
สัตวแพทย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมสัตวแพทย์ที่รักษาช้างป่าพลายศรีดอ
บอกว่าทีมสัตวแพทย์พยายามอย่างสุดความสามารถ
ตั้งแต่ช่วยชีวิตให้มันขึ้นมาจากน้ำพักฟื้นขนส่งรักษา
แต่ช้างก็เป็นสัตว์ขนาดใหญ่น้ำหนักมาก
อาการที่บาดเจ็บก็รุนแรงโดยเฉพาะบริเวณกระดูกสันหลัง

ครึ่งตัวช่วงล่างก็ไม่สามารถรับรู้รับความรู้สึกได้
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นช้างป่า

มักจะไม่ให้ความร่วมมือเท่าที่ควรแล้วก็มีความเครียดสูงด้วย
ฟังเสียงสัมภาษณ์คุณหมอค่ะ ภาวะกล้ามเนื้ออักเสบอย่างรุนแรงนะครับเนื่องจากภาวะความเครียดเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าช้างเชือกนี้นะครับเป็นช้างป่านะครับแต่ว่าเราให้ความช่วยเหลือเขานะครับโดยเคลื่อนย้ายมาแล้วก็ให้การดูแลอย่างใกล้ชิดในสัตว์ที่เป็นค่อนข้างจะ intensive นะครับ แต่เนื่องจากว่าโดยธรรมชาติของสัตว์ป่าเมื่อเกิดความ
ซึ่งอยู่ในกล้ามเนื้อเนี่ยก็ถูกปลดปล่อยออกมาสู่กระแสเลือด
แล้วก็ทำให้เกิดภาวะไตวายอย่างเฉียบพลันนะครับ
วันนี้ล่ะค่ะทีมสัตวแพทย์จะตัดชิ้นเนื้อ
เพื่อส่งพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดของพลายศรีดออีกครั้งหนึ่งค่ะ